คุณผู้ชมดูอุบัติเหตุนี้ก่อนนะฮะรถฟอร์จูเนอร์คันนี้
ขับพุ่งมาชนท้ายรถเก๋งอย่างแรงนะฮะ
คุณผู้ชมพังยับเลยแล้วก็อีกอย่างเนี่ยรถเนี่ยต่างกระเด็นไปถนนอีกฟากหนึ่งเลยนะครับ ค่ะ
โอ้โหฝุ่นตลบแบบนี้คุณคือเก๋งดำเขาเหมือนชะลออยู่เลนขวาสุด
จนเสียหลักเนี่ยข้ามเลนไปฝั่งนู้นนะฮะข้ามเกาะกลางไปฝุ่นตลบเลยนะครับ

กิดขึ้นบริเวณจุดกลับรถบ้านโคกตำบลยางตลาดอำเภอยางตลาดจังหวัดกาลสินนะครับ
ก็ภาพฟ้องทั้งหมดนะฮะวงจรปิดจับภาพได้นะครับ
รถทั้งสองคันชนกันพุ่งข้ามเกาะกลางถนนแล้วก็ไปชนรถกระบะสีขาว
คันที่ขับเลนฝั่งนู้นพังยับเยินกันทั้งสามคันนะครับ
ส่วนคันก่อเหตุหมุนไปฟาดเสาป้ายจราจร
คันก่อเหตุก็คือฟอร์จูเนอร์สีขาวปีนเข้าไปบนเกาะกลางถนน
พลเมืองดีรีบเข้าไปดูคนขับรถทั้งสามคันนะครับแล้วก็โทรแจ้งตำรวจ
เหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งรายนะครับ
ตำรวจสพยางตลาดเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พร้อมกับเชิญคนขับรถทั้งสามคันไปสอบปากคำต่อที่โรงพัก
เบื้องต้นนะฮะคนขับรถฟอร์จูเนอร์คันก่อเหตุนะครับ
พร้อมจะรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมด
แต่ก็ต้องถามคนขับรถดำด้วยว่าทำไมถึงชะลอทำไมถึงช้าตรงนั้น
หรือว่าจะกลับรถนะฮะดูสิท้ายรถดำเนี่ยพังยับเลยนะฮะ
ใช่นี่มองไม่ออกเลยนะ ท้ายรถหรือว่าหน้ารถเนี่ยนะคะ ครับ